กินก็เลยอยากจะพาไปดูเรื่องของเกษตรทำเงินวันนี้
พาไปดูสวนมะม่วงมหาชนกหน่อยว่า

และจะทำได้ยังไงติดตามกันเลยกับช่วง

เกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยจะปลูกอะไรได้บ้าง

สร้างรายได้ให้ทุกปี
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่นี่กันเลยครับ

อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
ของคุณพี่รำไพพรไทยสงฆ์

ซึ่งพี่รำไพได้เปลี่ยนจากไร่มันสัมปะหลัง
ให้กลายมาเป็นสวนมะม่วงมหาชนก

แต่ตอนนี้สามารถมีรายได้เกือบตลอดทั้ง

การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกาลสินใช่ไหมครับพี่
ภัยแล้วก็ได้พบกับโครงการพระราชดำ
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
การแนะนำอย่างไรบ้างครับ ปลูก
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
ทดลองปลูก การทำสวนมะม่วงม
หาชนกนั้นตอบโจทย์ได้ดีกว่าการปลูกมันสัมปะหลัง
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
ที่เหลือก็เป็นการดูแลแบบธรรมชาติครับ
ปลูกมะม่วงมหาชนกเนี่ยทำให้พี่รำไพ
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
หมื่นบาทจากเดิมไร่มันสัมปะหลังเนี่ยก็ได้
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
เพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะครับ
แล้วเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมะม่วงมหาชนกที่
พี่รำไพรสชาติเป็นอย่างไรบ้างครับ
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ

การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ

การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ

การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มาจากการไปเยี่ยมยาบที่จังหวัดก้าและสินใช่ไหมครับพี่รำไพ
แม้ม่วงมหาชนกเขาจะมีผิวเขาจะออกแก้มเดนและเวลาสุกมันจะหอมและก็หวานฮมประมาณ๓๔วันเนี่ยจะหวานหอมหวานแต่ตาดิบจะเปรี้ยว
แม้ม่วงมหาชนกยังมีจุดเด่นที่จำได้ง่ายก็คือผลมีขนาดใหญ่รูปทรงยาวเปลือกหนารสชาติอร่อยเหมาะสำหรับทรงออกดีนะครับ

จากนี้ผลผลิตที่เหลือจากการคัดเกรด
ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นมะม่วงกวน
ที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว
เป็นที่ถูกใจของคนที่ได้ชิมอีกด้วยครับ

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงิน
ไม่สำคัญเลยว่าพื้นที่จะเล็กหรือใหญ่
เห็นไหมคะไม่ได้จำกัดว่าจะมีพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ทำได้แต่ต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนนะ